หน้ากากผ้าบลูแบร์ลดไวรัสมากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน สอง ชั่วโมง ปกป้องคุณได้มากกว่า ความรู้สึกของแม่ที่ได้สูญเสียลูกชายคนเดียวของแม่ไป
มันเป็นอะไรที่เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตแม่
เพราะแม่มีลูกชายแค่คนเดียว ผลกระทบที่ได้รับ
ไม่ว่าจะเป็นสภาพจิตใจ ร่างกาย การงาน มีผลกระทบหมด
แม่ต้องได้รับการบำบัด ต้องเข้าพบแพทย์ทุกเดือน แม่ต้องทานยาคลายเครียด
เราอยากจะขอให้ท่านเจ้าหน้าที่หรือผู้รับผิดชอบในคดีนี้
ช่วยเร่งรัดคดีให้แม่ด้วย
เราไม่เคยลืมเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และเราก็ไม่เคยได้รับการเยียวยาจากฝ่ายผู้ต้องหาเลย
เราห่างหายจากการทำประเด็นเรื่องของคดีไปนานเหมือนกันนะคะเพราะ
จริงแล้วเป็นข่าวเล็กมากเลยเราใช้คำนี้ได้นะคะเป็นข่าวเล็กแต่
ว่าความน่าเห็นใจของคดีคือว่าคุณแม่ที่คุณผู้ชมเห็นมา
ต้นรายการนะคะที่เสียลูกชายคนโตไปเนี่ยคือคุณแม่ไปอยู่
ต่างประเทศเป็นสิบปีแล้วนะคะแล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงสอง
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกือบเกือบจะสองปีเต็มแล้วอะเขาก็รู้สึกว่ามันเหมือน
มันไม่คืบหน้าแล้วความเป็นห่วงนอกจากว่าคดีไม่คืบหน้าแล้ว
ก็ยังจะมีประเด็นว่าตกลงแล้วคนที่ทำร้ายลูกจนเสียชีวิตเนี่ย
เป็นใครกันแน่เพราะว่าที่เขารับรู้ว่าคนนึงแต่อีกคนนึงกลับ
เป็นคนมามอบตัวแล้วคนที่ เป็นคู่กรณีอยู่เนี่ยนะคะเป็นเป็นนักการ
เมืองท้องถิ่นด้วยวันนี้เราจะคุยกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้
ทางครอบครัวคงปรึกษากันแล้วก็คิดว่าคงจะต้องไปร้องกองปราบ
ให้ทำคดีนะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบเก้ามกราคมปี
ที่แล้วคือ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เกิดขึ้นที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยที่จังหวัด
มหาสารคาม เกิดเหตุทะเลาะวิวาทเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าผู้ตายเนี่ยถูกยิง
จากคู่กรณีนะคะนอกเหนือจากนั้นในรายละเอียดเราจะคุยกันใน
รายการเราจะคุยกันกับประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความ
ยุติธรรมนะคะ เป็นทนายให้นะคะ ทนายรัชพลศิริสาคร สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรา สวัสดีครับผม
จะได้คุยกับคุณแม่แล้วก็น้าเขยด้วยแต่ว่าขอถามทนายรัชพลก่อน
เอาเอาคร่าวก่อนคือคดีนี้เข้าเดี๋ยวนะจะเรียกว่าอะไร
เข้ารักษณะคดีช้าไม่คืบหน้าหรือเข้ารักษณะที่กังวลว่า
คู่กรณีเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเป็นผู้มีอิทธิพล

อย่างเลยครับผมมองว่าคดีนี้ก็ช้านะ
เพราะว่าพญาหลักฐานเนี่ยมันน่าจะชัดนะครับ
ผมคิดไปเองนะว่ามันน่าจะชัดนะครับ
แล้วก็คดีมันเกือบสองปีแล้วเนี่ยมันยังไม่ไปไหนนะฮะ
ก็เลยกังวลว่ามันเกี่ยวข้องกับกรณีที่คู่กรณีเนี่ยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นด้วยหรือเปล่า
จริงคดีนี้ข้อมูลน้อยมากนะคะ
เพราะว่าก็อย่างที่เราบอกตอนแรกคือไม่ใช่ว่าคดีอะไรใหญ่หรอก
แต่ว่าอย่างน้อยถ้าเราช่วยได้นะคะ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
กังวลในชั้นอายการคะ เอ่อกังวลทั้งสองค่ะ
ยังไงจ๊ะแม่เล่าได้เลยค่ะ หมายถึงว่า เอ่อ
ตอนนี้ก็ยังคดีก็ยังตีกลับมาหาตำรวจให้ตำรวจสอบ
สอบพยานเพิ่มเติม อืม เอ่อแต่ตอนนี้ก็มันก็ยังอยู่ชั้นตำรวจ
อยู่หรือเปล่าก็แม่ไม่เข้าใจว่าอยู่ตำรวจหรือว่าอยู่อัยการ
เพราะอายการได้ส่งสำนวนแล้วก็ส่งให้ให้ตำรวจสอบเพิ่มวันนี้ค่ะ อืม
คุณแม่คุณแม่เล่าเรื่องให้ฟังหน่อยค่ะเพราะว่าในข่าวเนี่ยจะมีเนื้อหาค่อนข้างน้อย
เอาเท่าที่คุณแม่รู้เพราะคุณแม่ก็ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยตอนเกิดเหตุนะ
เอาเท่าที่ญาติพี่น้องบอกเนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเก้ามกราคมหกสองที่มหาสารคามนะคุณแม่
เรื่องเป็นยังไงคะ คือวันที่สิบเก้ามันเป็นงานบุญกระถิ่นที่หมู่บ้าน
แล้วก็ก็จะมีรถแห่ แล้วก็จะมีชาวบ้านหรือ วัยรุ่นคนในเขตระแวกนั้นเขาก็จะมาร่วมงาน
ทีนี้พอประมาณบ่ายเสร็จแห่รอบบ้านเสร็จรอบหมู่บ้านนะคะเสร็จแล้ว
ก็มีการ เด็กวัยรุ่นทะเลาะกันชกต่อยกันคือมีวัยรุ่นมาจากหมู่บ้านหนองแคนค่ะ
คือไม่ไกลจากหมู่บ้านหนองยางที่แม่อาศัยอยู่นะคะ ห่างกันประมาณกิโลไม่ถึงสองกิโลค่ะ ค่ะ
เขาก็มาก่อกวนภายในหมู่บ้านคือวัยรุ่นก็เริ่มชกต่อยกันแล้วก็มีตำรวจมีชาวบ้านห้ามไว้
ก็คนคือต่างคนต่างแยกย้ายไปแล้วแต่ในในขณะที่เกิดเหตุคือไม่มีลูกชายของแม่อยู่ด้วย
เพราะว่าเขาได้กลับบ้านไปแล้วเพราะว่า งานเลิกแล้ว
พอเสร็จตอนเย็นประมาณห้าหกโมง อ่าก็จะมีวัยรุ่นเขากลับไปเคลียร์คนที่เขา
ต่อยกันนะคะทะเลาะกันเขากลับไปเคลียร์กันที่หมู่บ้านหนองแคน
อืม เสร็จแล้วเขาเคลียร์กันรอบนึงกลับมาคืออาจจะยังไม่เข้าใจกัน
รอบที่สองเขาก็เลยมาชวนแซกไปเป็นเพื่อนอืมแซกก็เลยได้ไปกับกับกับเพื่อนค่ะ
รอบที่สองประมาณห้าทุ่มกลับไปอีกรอบนึง คือเด็กที่เขามาที่บ้าน อืม
พ่อกับแม่ก็บอกว่ามันดึกแล้วไม่ต้องไปเคลียร์กันตอนนี้
เพราะมันเป็นช่วงดึกคือพ่อแม่ก็นึกว่าเด็กที่เขามาชวนแซ็กนะ
คือแยกย้ายกันแล้วพ่อแม่ก็เลยเข้านอนทีนี้ตกดึกได้ยินเสียงปืน
ขึ้นหนึ่งนัดอืมพอพอหนึ่งนัดแล้วก็หลังจากนั้นก็ยิงรัวปั้งปั้งรัวมา
ทีนี้ก็มีอ่าเพื่อนของแซกวิ่งมาบอกว่าอ่าแซกโดนยิง
เพราะว่าระหว่าง บ้านบ้านของแม่ที่ตั้งอยู่น่ะ
มันจะอยู่มาทุ่งนามันสามารถมองเห็นมองเห็นหมู่บ้านหนองแคนได้
แต่เหตุไม่ได้เกิดในหมู่บ้านเหตุเกิดระหว่างระหว่างหมู่บ้านหนองแคน
กับหมู่บ้านหนองยางค่ะ แล้วก็ ทางพอพอแซคโดนยิง
เพื่อนเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ลากแซ็กลงจากถนนบนถนนมา
มาหลบมาซ่อนไว้ในในทุ่งนา เพราะ ตอนนั้นเป็นหน้าเกี่ยวข้าวเสร็จใหม่ๆ อืม
ค่ะ จะมีกองฟางจะมีกองฟางและจะมี ฟางมันขึ้นสูงอะค่ะ
ที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็ลากลงมาหลบหลบแซกหลบไว้
แล้วก็เพื่อนเขาก็วิ่งหนีเพราะว่ามันคือเขายิงยิงกระสุนรัวแบบปั้งปั้งปั้งอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วตอนที่ยิงอยู่ก็จะจะมีรถ อ่าปิกอัพสีขาวเปิดไฟสูงส่อง
ส่งมาให้ให้ฝั่งที่ยิงน่ะคือยิง ทีนี้เด็กเขาก็วิ่งหลบกัน
เพราะว่าเขามองไม่เห็นเพราะว่าแสงไฟมันสะท้อนมาค่ะ
แล้วคนพยานที่เห็นที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอก คือลูกรองนายกอบตเป็นคนยิง
เพราะว่าเขาวิ่งมาถือปืนออกมาเป็นคนแรกแล้วก็ยิงนัดเดียวปั้ง
คือแซ็คล้มนัดแรกเลย หลังจากนั้นก็คือประมาณสองถึงสามวินาที
ก็จะมีปืนดัง ดังรัว และในขณะที่เกิดเหตุเขาก็เห็นว่าแซคล้มลงแล้ว
แต่เขาก็ไม่รู้ว่าว่าเป็นแซ็คหรือเปล่านะคิดว่าแต่เขาก็คิดว่ามันมันมีคนล้มแล้ว
แต่เขาก็ยังสาดกระสุน ที่จะยิงต่อเพื่อเอาชีวิตไม่รู้กี่ชีวิตที่เหลืออยู่
ในขณะที่เขาก็เห็นอยู่แล้วว่า
เขายิงโดนคนอยู่แล้ว ทีนี้ อ่าเพื่อนก็ได้ช่วยกัน อ่า อืม
แซ็กลงมาแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงที่เขาไม่วิ่งหนี
เขาหมายถึงเขาวิ่งแต่วิ่งเขามาหลบเขาก็มองเห็น ว่า เด็กวัยรุ่นกลุ่มนั้นน่ะ
ไม่ไม่ใช่วัยรุ่นหรอกค่ะยี่สิบขึ้นมันก็ไม่ไม่วัยรุ่นแล้ว เดินเข้ามา

แซ็คเอ่อล้มลง แล้วก็ เตะ เขาเห็น
เตะ เตะเลือดกระจายตอนที่เขาเตะนะ เสร็จแล้ว
หลังจากนั้นแม่ก็ได้ยินคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เห็นทิ้งให้มันนอนอยู่คนเดียวเห็นมันดิ้นชักกระเดี่ยวกระเดี่ยวแบบเนี้ยเออ
มันมันเจ็บปวดใจแม่ที่สุดเลย
เข้าใจค่ะเข้าใจ เพราะคนที่พูดนั้นเขาก็ไม่อายุน้อยนะคะสี่สิบแล้ว เขาอยู่ในเหตุการณ์ คุณแม่คุณแม่
คุณแม่เล่าแค่ที่สบายใจได้นะคะไม่ไม่ต้องละเอียดก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลายเป็นก็
มันจะทำให้เรากลับมา รู้สึกแย่นะเอาเอาเล่าเท่าที่คุณแม่สบายใจนะไม่เป็นไรค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถามคุณแม่เพิ่มประเด็นก่อนว่าตอนที่ทะเลาะกันช่วงเย็นเนี่ย
ก่อนที่จะนัดเคลียร์กันรอบสองช่วงห้าทุ่มเนี่ยนะคะ คือตอนที่วิวาทกันเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นแซ็คอยู่ในกลุ่มที่ที่ตีกันไหมคะ อ่าครั้งแรกไม่อยู่ค่ะ อ่าครั้งแรกไม่อยู่
ทีนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เคลียร์กันอีกสองรอบใช่ไหมแม่
รอบแรกแล้วก็รอบสองแซกก็ไปกับเขา
ตอนเย็นที่ทะเลาะกันครั้งแรกนี่คือนับเป็นรอบแรกเหรอคะ
ทะเลาะกันนี่ไม่ไม่ใช่ค่ะคือทะเลาะนี่ยังไม่ได้เคลียร์คือทะเลาะแล้วตำรวจมาห้าม
เพราะฉะนั้นก็คือเคลียร์สองรอบ ซึ่งแซ็กไปทั้งสองรอบ ค่ะ
รอบที่สองคือตอนห้าทุ่ม ไปรอบเดียวค่ะ รอบที่เขาไปเสียชีวิตเขาไปรอบเดียว
เขาไปรอบที่สองถูกไหมคะคุณแม่ ทีนี้ทีนี้ตอน ตอนเย็นเนี่ยนะคะ ค่ะค่ะ
ตอนเย็นที่ทะเลาะกันคือแซ็คเขาคือจะเรียกว่าอะไร
คือเหมือนกับแซ็กเขาเป็นแซ็กเขาเป็นหัวโจกของกลุ่มเหรอ
ทำไมทำไมเขาถึงเหมือนกับเป็นเป้าให้โดนยิงโดนทำร้ายคะแม่
ไม่นะเขาไม่ได้ไม่ ได้เป็นหัวโจกเขา เอ่อเพราะว่าสาเหตุเกิดการทะเลาะกันนี้ อืมอืม
ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรแต่แซ็กไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นครั้งแรก
แต่เขาจะเป็นคนรักเพื่อนคือเพื่อนมาชวนเขาก็ไปกับเพื่อนแหละ เหมือน
เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปแหละคือไปกับเพื่อน
เพื่อนมาชวนเราก็ไปอะไรประมาณเนี้ยอืม แต่ว่าไม่ได้ไม่เป็นหัวโจกค่ะ อืม
เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นแม่ไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรรู้
แต่ว่า อ่าวัยรุ่นเข้ามาก่อกวน อืม ค่ะทีนี้ ตามคุณแม่ขาตามข่าวเนี่ยนะคะ
บอกว่าคนที่เกาะเหตุเนี่ยเป็นลูกชายของรองนายกอบตลานสแก่
อันนี้อ่านตามข่าวเลยนะ ทีนี้ ถ้าถ้าเป็นไปตามนี้จริงเนี่ย ค่ะ
คนที่ยิงแซ็คเนี่ยเขาเขาเคยรู้จักกันมาก่อนไหม
คุณแม่พอรู้ไหมตายายบอกไหมคะหรือว่าคนเห็นเหตุการณ์รู้ไหม
ว่าเคยรู้จัก แต่ก็ไม่ใช่เป็นคนที่สนิทแต่รู้จักกัน
เพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านแถวระแวกใกล้เคียงกัน
คือค่ะมันเขาก็จะรู้จักกันแต่ไม่ได้สนิทกัน
คือเคยทะเลาะกันมาก่อนหรือว่าไม่ชอบขี้หน้ากันไม่ถูกกันหรือเปล่าคะ
จะมีรถแห่เหมือนเหมือนเหมือนครั้งนี้ค่ะ
ได้ชกต่อยกับอ่ารองนายกอบต.
เสร็จแล้วทะเลาะกันก็ได้ถึงขนาดขึ้นโรงพักขึ้นอ่าสภพยัคฆ์แหละแซกหัวแตก
แต่ ลูกชายเขานี่ก็จะก็จะ โพสต์ลงเฟซบุ๊กว่า
เก่งก็คือออกมามาดวลกันใครรู้จักชื่อแซกมั่ง
อะไรประมาณนี้ค่ะคือก็จะมีโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
คือมันก็มีเรื่องราวกันมาก่อนหน้านี้แต่ไม่ใช่กับลูกเขา
แต่กับพ่อแต่ลูกนี่ก็คือเกิดอาการหมั่นไส้หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าถามว่าเคยบาดหมางกันมาก่อนไหมก็คือใช่แต่ไม่ใช่ว่าโดยตรงกับตัวตัวผู้ก่อเหตุ
แต่ว่าแซ็คนี่เคยต่อยกับรองนายกอบตเลยเหรอแม่

มันยังไงคะมัน มันคนละอืม ก็มีเคยค่ะแซกแล้วก็กลุ่มกลุ่มเพื่อน
คือมันก็มีสองกลุ่มกลุ่มรองนายก อบตกับกลุ่มวัยรุ่น ในหมู่บ้านค่ะ อืม
มีเรื่องกันมาหลายครั้งไหมคะแม่ระหองระแหงกันมาหลายครั้งไหม
ไม่มีครั้งนั้นครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียวเมื่อวันเมื่อเดือนเมษาเมษายน เป็นงานสงกรานต์ ปีหกหนึ่ง
คุณแม่แต่แม่ไม่มั่นใจว่าวันที่เท่าไหร่
ไม่เป็นไรทีนี้เรากลับมาตอนเกิดเหตุการณ์ที่ปีหกสองนะคะ
อย่างนั้นอย่างนั้นสามารถถ้าสรุปผิดคุณแม่แย้งนะคะ
คืออย่างนั้นสามารถสงสัยได้ไหมว่าการที่แซ็คโดนยิงในคืนนั้น
เมื่อมกราหกสองเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเคยมีเรื่องบาดหมางกันอยู่แล้ว
อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มีชกต่อยอะไรกันตอนงานบวชอะ
อาจจะเป็นเรื่องต่อเนื่องมาจากเคยทะเลาะวิวาทกันด้วย
เพราะว่าสิ่งที่เขาโพสต์สิ่งที่เขาพูดมันมันเหมือนกับว่า
เขายิงไม่ผิดตัวอะไรประมาณนี้
คือ ถ้าถ้าเขา จะเหมาเรื่องว่าวัยรุ่นในหมู่บ้านเขาก็จะ อืม อืม
คนแรกที่เขาต้องคิดถึงก็ต้องเป็นแซ็คเพราะว่าเคยมีเรื่องกันมาก่อน
แล้วก็ตอนนั้นเป็นคดีเลยใช่ไหมขึ้นโรงพักใช่ไหมคะ
ขึ้นโรงพักแล้วตำรวจพยายามให้เราไก่เกลี่ยไก่เกลี่ยแต่
แต่เราก็ไม่รู้ว่าไปถึงไหนเพราะเราก็ไม่ได้ติดตามคดีตรงนั้น
เพราะว่าทางทางฝ่ายตรงข้ามนะคะ
คือเขาเขาเขาบอกว่า
ไม่ยอมคือจะดำเนินเรื่องอย่างเดียว
คือเราก็ไม่รู้ว่าเออมันไปถึงไหนแล้วในขณะนั้นคือแม่ไม่รู้เรื่องเลย
เพราะว่ามันเงียบไปเลยอะค่ะ
คุณแม่ถามเพิ่มเติมนะคะเหตุการณ์ในคืนนั้นเนี่ย
แต่ละกลุ่มคือหมายถึงสองกลุ่มที่ออกมามาเคลียร์กันรอบที่สองตอนดึกเนี่ยนะคะ
ต่างฝ่ายต่างมีประมาณกี่คนคะ
แต่อายุเขานี่ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบขึ้นเพราะว่ามีทหารด้วย
แล้วก็มี อ่า รุ่นพี่ของแม่ก็ประมาณ สี่สิบอยู่นะสี่สิบกว่า อืมอืม
คือไม่ใช่วัยรุ่นแล้วรุ่นนั้นน่ะ

ในคืนนั้นเนี่ยตกลงมีคนบาดเจ็บกี่คนคะ
แต่ก็ไม่ได้บาดเจ็บสาหัสอะค่ะคือมีบาดเจ็บแต่ไม่ใช่สาหัส
เขาเรียกอะไรท้องอะค่ะแต่ไม่ไม่ได้สาหัสค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นคือมีคนบาดเจ็บโดนกระสุนถากไป

โดนนัดเดียวนัดเดียวแล้วก็เสียชีวิตนัดนั้นเลย
ไม่มีบาดแผลอะไรอีกนอกจากบาดแผลที่โดนลากข้างหลัง
เพื่อนลากมาเพราะว่ามันเป็นถนน มีโดนหินโดนอะไรบาด ค่ะ
ค่ะ ตำรวจ บอก แต่ ถ้าโดน กระสุนมีนัดเดียว
ตำรวจบอกไหมคะว่าสองกลุ่มทั้งสองกลุ่มเลยนะ
รวมแล้วเนี่ยมีการใช้ปืนทั้งหมดกี่กระบอกคะ
ตำรวจไม่ได้บอกรายละเอียดค่ะไม่ไม่ทราบ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ทางฝั่งทางฝั่งผู้ต้องหาและกลุ่มเขา

ไม่มีค่ะไม่มีเพราะว่าฝั่งทางอ่าอันนี้ไม่มีปืน
ก็จะมีเป็นพวกไม้พวกอะไรที่เก็บได้แถวนั้น
เดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวขอทางรายการเราพักสักครู่นะคะ

เดี๋ยวขอจะสลับมาคุยกับทนายรัชพล
เดี๋ยวอาจจะต้องขอรายละเอียดจากคุณแม่เพิ่ม
เท่าที่คุณแม่ทราบจากคุณตาคุณยายแล้วก็ญาติญาตินะคะ
เดี๋ยวขอเราพักโฆษณาแวบเดียวคุณแม่ถือสายก่อนค่ะ
ในคดีก็รายละเอียดค่อนข้างพอสมควรนะคะทนายรัชพล
ทีนี้เรียนขอความเข้าใจหน่อยคือว่า
ไม่ว่าข้อหาที่เกิดขึ้นมันจะเป็นลักษณะว่า ก็คนทะเลาะกัน

แต่ว่าเมื่อมีคนตายก็คือคนที่
ฆ่าคนอื่นเนี่ยก็ย่อมจะมีข้อหา

คือไม่ว่าคุณจะสมัครใจวิวาทหรืออะไร
ครับคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปยิงคนอื่นตาย
หรือว่าไปทำให้คนอื่นเขาบาดเจ็บนะฮะ

ผู้กระทำก็ต้องรับโทษตามกฎหมายครับ

ที่ที่คุณแม่เล่าให้ฟังแล้วก็ปรากฏในคดี

เราจะอนุมานแบบนี้ได้ไหมคะกับคดี ได้ครับ

จากเย็นแล้วมาอีกสองครั้งที่เคลียร์ใช่ไหม ครับ

ฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเลยนะ
ซึ่งมันแตกต่างกันฆ่าคนตายธรรมดาเนี่ยจำคุก สิบห้าถึงยี่สิบ ปี จนถึงประหารชีวิต
แต่ว่าถ้าฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยประหารชีวิตสถานเดียวศาล จะลงอย่างอื่นไม่ได้ อืม
อันนี้ผมกังวลอยู่ว่าตำรวจจะตั้งข้อหาแค่แค่เจตนาฆ่าหรือเปล่า
จริงคดีนี้มันเดี๋ยวนะคะคือตอนที่เกิดเหตุนะมันมันจำเป็นต้องมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
จะทำให้คดีมันแน่นกว่านี้มันเลยช้าน่ะ
ก็เป็นไปได้ครับแต่ว่าอย่างปืนเนี่ยมันน่าจะมี ดี เอ็น เอ ชัดเจนนะฮะครับ ครับผมอ่าอ่าอ่า
แล้วอย่างเตรียมปืนมานะฮะเปิดไฟรถใส่ เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งมองไม่เห็น
อย่างเงี้ยมันก็เข้าข่ายว่าไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วอะ

ในส่วนของคดีนะคะถ้าอ่านตามข่าวเนี่ยมันไม่ได้

มามอบตัวแต่ว่าไม่ใช่คนก่อเหตุด้วยใช่ไหมคะ

ก็คือเขาบอกว่าท่านท่านรองเนี่ยมามอบตัว
มารับสารภาพว่าตัวเองเป็นคนก่อเหตุ
นะฮะซึ่งตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยผมก็กังวลว่า
ตำรวจจะไม่ตั้งข้อหาหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูทางท่านตำรวจแถลง ค่ะ

ท่านก็บอกว่าท่านได้ตั้งข้อหาแล้วแจ้งความเท็จ
แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากการกระทำความผิด
รองนายกอบตเนี่ยมาเองหรือว่ายังไงคะ?
มาที่โรงพักเองหรือมันเป็นยังไงคะ
น่าจะมาเองนะมาเองมามอบตัวในในโอกาสหลังจากเกิดเหตุขึ้นนะครับผม
แต่ถ้าฟังจากคุณแม่รู้ดิฉันไม่แน่ใจว่าในกลุ่มวันวันที่เกิดเหตุ
ตัวตัวพ่อของผู้ต้องหาเนี่ยก็คือตัวรองนายกอยู่ด้วยไหม ครับ
ไม่น่าอยู่นะไม่น่าอยู่เท่าที่ผมผมฟังนะ
คือตัวท่านรองนายกอาจจะนั่งสังสรรค์อยู่กับเพื่อน
ตำรวจก็เลยมองว่าท่านรองนายกเนี่ยไม่อยู่เพราะว่าไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ก็เลยสั่งไม่ฟ้อง ครับใน ข้อหาฆ่าคนตายนะอืม
แต่ข้อหาแจ้งความเท็จกับช่วยเหลือผู้อื่นไม่ให้รับโทษ
อาจจะต้องโดนรับโทษไปตามกฎหมาย
เราพอจะรู้ไหมทำไมเขาถึงมามอบตัวแบบนี้คะ?
นอกเหนือจากความเป็นพ่อที่อาจจะอยากปกป้องลูกเนี่ยมันมีเรื่องอื่นไหม
ไม่น่ามีนะฮะก็น่าจะเป็นเรื่องนั้น
เพราะว่าเอาอย่างคุณพ่อเนี่ยอายุ ห้าสิบ จะ หกสิบ อย่างเงี้ย
ติดคุกไปอนาคตมันก็มันก็ไม่มีแล้วเป็นคนแก่
แต่อย่างเด็กเนี่ยครับถ้าติดคุกไปอนาคตเหลืออีกตั้ง สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยที่จะต้องทำงาน
เขายังมีอนาคตอยู่ตรงนี้ครับ มันก็แตกต่างกันอยู่อืม
จะจะไม่มีลักษณะถ้าสมมุติเราเราเราคิดแบบระแวงนะคะ
คือจะไม่มีลักษณะที่มั่นใจว่าคงไม่สั่งฟ้อง
มั่นใจว่าไม่ผิดมั่นใจว่าไม่มีพยานหลักฐานมัดตัว

เราไม่รู้เลยครับคือ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องอืม
แต่อย่างที่ตำรวจบอกครับสั่งฟ้องลูกไปแต่ว่าไม่สั่งพ่อ
ในคดีที่ฆ่าคนตายแต่ก็ต้องมีการสั่งพ่ออีกต่างหาก
คดีที่แจ้งความเท็จแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นให้ไม่ต้องรับโทษ

ยังอยู่ที่คือส่งไปอายการและอายการตีกลับมา

เนี่ยคดีเนี่ยผมถึงบอกว่ามันเทียบเคียงกับคดีบอสเนี่ย

โยนกันไปโยนกันมานะฮะตำรวจส่งส่งอัยการ
อายการกลับมาให้ตำรวจสอบเพิ่ม สองสาม รอบ
จนมันไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแล้วครับ
เรื่องนี้มันซับซ้อนมากเลยเหรอทำไมมันถึงมีสอบเพิ่ม

คือผมก็ไม่รู้ว่าทางอายการก็ไม่ออกมาแถลงนะฮะ
ทางตำรวจมีแต่ทางตำรวจแถลงอย่างเดียว
นี้ในในส่วนของคดีเนี่ยนะคะ
คือไม่ใช่ว่าต้องรอผลนิติวิทยาศาสตร์
รอผลตรวจดีเอนเอรอผลตรวจชนะสูตร

ไม่น่าจะรอเพราะว่าผลพวกนี้มันก็ไม่น่าช้าถึงสองปีหรอกครับผม
เต็มที่ผมว่าเดือนเดียวก็น่าจะออกแล้ว
คือเหตุมันเกิดในสิบเก้ามกรานะคะตามข่าวคือเหตุเกิดสิบเก้ามกราหกสองถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นนี่มันก็ถ้ามกราอีกครั้งหนึ่ง

สองปีอะตอนนี้มันก็ประมาณปี ปีกว่าๆเกือบเกือบสองปีใช่ไหมคะ มันแล้วคือมันเป็นคดีแบบ จะสองปีแล้วไงครับ ใช่ครับ
คดีเฉพาะหน้ามันไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อน

ผมก็มองว่าไม่น่าจะซับซ้อนนะฮะแล้วทำไมถึงไม่เสร็จสักทีนี่ไง

แล้วเดี๋ยวพอตำรวจสอบเพิ่มอายการจะสั่งสอบเพิ่มอีกหรือเปล่า

แล้วทนายรัชพลเอายังไงคะหรือว่าร้องกองปราบเลย
ผมไปร้องกองปราบมาแล้วนะฮะแล้วก็ร้องทางอัยการสูงสุดมาแล้ว
ขอให้ช่วยตรวจสอบหน่อยแต่ ว่าทางอัยการเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขายังไงนะฮะ อ่า
เพราะว่าเขาไม่ถึงจริงๆอย่างตำรวจเนี่ยออกมาแถลงแล้วนะครับ
เหมือนคดีบอสอะนะฮะสุดท้ายแล้วเป็นยังไงล่ะมันไปติดที่อัยการนี่แหละ ครับ
อันนี้เราไม่รู้อาจจะคนละคดีคนละคดี

เดี๋ยวขอพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาปิดท้ายกันว่าตกลงแล้ว
ถ้าจะตาม ควรจะตามที่ใครเรียนเข้าใจนะคะ
คือว่าถ้ามันมีในพื้นที่อื่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว
ถ้าคนที่รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมหรือว่ามันช้าหรือจะติดขัดเนี่ย
จะมาส่วนกลางถ้ากรณีตำรวจก็คือจะมาที่กองปราบ

อายการก็มักจะไปที่สำนักงานอายการสูงสุด

แต่คำถามก็คือว่าจริงดิฉันก็อยากจะถามนะคะ
แต่ว่าตำรวจท่านไม่ให้สัมภาษณ์เหมือนกันตำรวจไม่ได้สัมภาษณ์เหมือนกัน

คุณผู้ชมคะกลับมาปิดท้ายค่ะ
คุณแม่ยังอยู่ในสายนะคะคุณวิไลพรค่ะ

คุณแม่เมื่อสักครู่นี้คุยกับทนายรัชพลที่คุณแม่ได้ยินอยู่เนี่ยนะคะ
คือตอนนี้ทนายรัชพลคิดว่าคงจะมาร้องในไม่ใช่คงจะไปร้องมาแล้วในในส่วนกลางเนี่ย
คุณแม่คิดว่าคุณแม่อยากจะได้คำตอบอะไรมากที่สุดตอนนี้คะ
คำตอบก็คือ อ่าคดีไปถึงไหนแล้ว
แล้วก็ อายการท่านจะสั่งฟ้องเมื่อไหร่คะ
จริงก็เป็นคำถามง่ายเนอะ มันเป็นคำถามที่จริงแล้วผู้เสียหายต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมคือหมายถึงว่า

ใช่ครับมันไม่ควรจะนานขนาดนี้นะผมว่าอัยการก็น่าจะออกมาแถลงนะฮะ

มีมีหลายคดีอยู่ค่ะ คุณแม่วิไลพรค่ะคุณแม่ ในในพื้นที่นะคุณแม่คุยกับญาติพี่น้องบ้างไหมคะ
ว่าในส่วนของผู้ต้องหาครอบครัวผู้ต้องหาหรือว่าตัวของรองนายกอบตเองเนี่ยเขา
เขามีเคลื่อนไหวหรือว่ามาคุยกับครอบครัวคุณแม่บ้างไหมคะหลังจากเกิดเหตุนะคะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีอะไรไม่มี ไม่มีการพูดคุย
คือเราเราไม่ได้รับการเยียวยาเราไม่มีการพูดคุย
ถ้ามีการพูดคุยเราคงจะรู้สึกดีกว่านี้ เพราะ เพราะเรารู้สึกแย่มาก อืม อืม
แต่ก็ไม่ได้มีการมาพูดเหมือนกับ ไม่ได้มีการมาคุกคามข่มขู่อะไรใช่ไหมคะ
คุกคามนี้ก็ก็แม่คิดว่าไม่แต่ว่าเป็นการพูดมากกว่า ยัง
พูดผ่านพูดผ่านคนหลายหลายคนแบบหมายถึงว่า
หมู่บ้านมันก็เป็นหมู่บ้านเล็กอะเนาะมันไม่ใช่มันเป็นรู้จักกันหมด
เขาก็จะพูดประมาณว่า มาเล่นกับช้างอะไรเนี้ยจะมาล้มช้างอะไรประมาณนี้ก็ขอให้หยุด
แล้วก็นามสกุลนี้ฆ่าใครไม่เคยติดคุก
คือบอกตรงว่า ท่านรองนายกนี่เขาก็ไม่ใช่แบบว่าธรรมดา
หมายถึงเขาจะเป็นคนกลางมากเป็นคนที่แบบบอก เป็นคนที่แบบว่า
เขาไม่สำนึกครอบครัวนี้เขาไม่สำนึกเลยว่าเขาทำอะไรขึ้นเขา
เขาไม่มีศิลธรรมมนุษยธรรม

คนที่พูดว่า คือถ้าตามคำพูดที่เขาบอกเนี่ยนะคะว่าเขาฆ่าใครก็ไม่ติดคุกเนี่ย
คนพูดนี่คือเป็นเป็นตัวผู้ต้องหาหรือตัวรองนายกคะ
ก็ไม่ใช่ว่าฆ่าใคร นามสกุลนี้ฆ่าใครไม่ติด ขออภัย
ออภัยจำผิดค่ะนามสกุลนี้ฆ่าใครก็เนี่ย
อันนี้ประโยคนี้ที่พูดคือใครเป็นคนพูดคะ
พ่อเป็นคนพูดรองรองนายกอบตเป็นคนพูดค่ะ
คือเขาจะพูดกับชาวบ้านแล้วชาวบ้านก็บอกทางครอบครัวมา
เหมือนกับพยายามแบบว่าบอกให้เราหยุดวิ่งเต้น
เพราะว่าตอนที่เกิดเรื่องใหม่ใหม่แม่แม่แม่ไปอยู่บ้านสามเดือนเพื่อจะวิ่ง
เต้นคดีหมายถึงว่าวิ่งเข้าออกหาตำรวจตลอด ว่า คดีไป ถึงไหน อ่า อ่าตามคดีค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยมันมันไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ เขาก็มีญาติทำงานอยู่ที่สภ.พยัคฆ์ด้วย
แล้วเขาก็เคยบอกว่า แม่ก็เคยเข้าไปร้องผู้ว่า
ไม่ใช่ผู้ว่าค่ะผู้การ
ค่ะแม่เคยเข้าไปร้องหลังจากเหตุการณ์ผ่านมาเดือนกว่า
คือเราไม่มีอะไรเลยคืบหน้าอะไรเลย
อย่างเหตุเกิดครั้งตอนแรกๆเลยแม่ ประมาณสามวันนะเนาะ
แม่ก็เข้าไปดูแล้วก็แม่ก็ ไปพูดคุยกับผู้กองที่ทำคดีคนแรกอะค่ะ แม่ ค่ะคุณ แม่
ก็เคยพูดกับผู้กำกับ
ขัดนิดเดียวกลับขออภัยกลับขออภัยคือเวลารายการหมดแล้ว
เอาอย่างนี้นะคะในส่วนของรายละเอียดเนี่ย
เดี๋ยวหลังรายการทางทีมงานจะคุยกับทนายรัชพล
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะตามกับตำรวจให้ซึ่งวันนี้จริงเราก็โทรหาตำรวจนั่นแหละ
แต่ว่าท่านไม่ให้สัมภาษณ์นะคะเดี๋ยวถ้ามีคืบหน้าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราติดต่อกันหลังรายการได้กับทางทีมงานของรายการเรา
เดี๋ยวเราจะคุยกับทนายรัชพลต่อให้
ตอนนี้เวลาหมดแล้วจริงขออภัยคุณแม่นะคะขออภัย
สวัสดีคุณแม่ก่อนเดี๋ยวช่วยกันตามหลังจากรายการนะคะ

ทนายรัชพลค่ะเดี๋ยวหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราคุยกันหลังรายการ